แต่ว่าจะต้องมาหาคุณผู้ชมนะคะ

คุณยายมีเรื่องจะมาบอกค่ะ
ตอนนี้คุณตำรวจนะคะเขาวิ่งเร็วมากเลย
และเขามีการซ้อมกันด้วยนะ

ทำไมจะต้องไปกลัวคุณตำรวจเล่นไพ่เหรอ
ตั้งวงอะไรหรือเปล่าอยู่ในบ่อนไก่ไหมเล่นไฮโลหรือเปล่า
ไม่มีแหละค่ะแต่คุณยายซ้อมไว้เผื่อเผชิญเหตุ
นี่ ใช้ศัพท์ตำรวจด้วย
ว่าแต่คุณตำรวจเขาวิ่งเร็วแค่ไหนขอดูหน่อยค่ะ
รถล่ะ

ค่ะ ดูสิ อาหารหือ สับไว้ดินแตกขนาดนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ระวังนะคะไอเราก็ว้าวุ่นเลยเป็นกลุ่มเสี่ยงซะด้วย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
กำลังกายตอนเย็นๆแถวสวนสาธารณะพื้นที่ศรีสะเกษแล้วไปเจอคนที่วิ่งเยอะๆ
ก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ก็คุณตำรวจวิ่งสับดินแตกขนาดที่โอ้โหแล้ววิ่งในชุด ชุดคุณตำรวจนั้นมันไม่ได้วิ่งง่ายๆนั่นน่ะแต่คล่องแคล่วว่องไวอ้าว
คุณยายเป็นห่วงแล้วกันนะคะ เห็นวิ่งแบบนี้ท่าทางจะเหงื่อแตก แล้วก็เหนื่อยมากๆค่ะ
คุณยายเนี่ยนะคะเป็นห่วงคุณตำรวจมากเลยนะคะ
คุณยายก็เลยมีวิธีการที่จะทำให้คุณตำรวจเนี่ยค่ะรู้สึกสดชื่นขึ้น
หลังจากที่ออกกำลังกายมาอย่างหนักหน่วงค่ะ ไปดูเถอะนะคะ
อ้าวไม่แน่ใจแล้วค่ะ

ว่าช่วยทำให้คนที่ออกกำลังกายมากจนแทบจะเป็นลมเนี่ยอาการดีขึ้น
แต่คุณยายไม่ค่อยแน่ใจนะคะคือเหตุการณ์
ก็เลยโอ้โหดมอย่าดมอยู่ข้างสนามนะคะ
คุณครูท่านหนึ่งก็เลยมาช่วย
ไม่แน่ใจว่ามาช่วยหรือมาซ้ำอะนะคะแต่แต่แต่กระพือกระโปรง
คุณยายก็ทำไม่ได้สิคะกระโปรงมันก็ยิ่งสั้นอยู่
กระพือกระโปรงให้เป็นลมหวังจะให้อาการดีขึ้น
แต่ตอนนี้ผอลางานไปสองสัปดาห์แล้วยังไม่กลับมาทำงานเลย หยอก
เห็นทำงานตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วนะคะ
เหนื่อยเนาะเอาไหมคะวิธีการฟื้นตัวแบบนี้เอาไหมคะ

ไม่ลองดูหน่อยเหรอครั้งเดียว

เออเออเข้าใจแล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรขอเอาไปคิดคืนนึงนะ
ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าอยากสดชื่นก็เรียกคุณยายแล้วกัน
คุณยายขอไปซ้อมวิ่งก่อนนะคะ
ไปวิ่งต่อเพราะว่ากลัวจะเจอคุณตำรวจค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงแค่กลัวเจอค่ะ
ไปกันเด้อยายดาวข้าวยี่หยา
ลุกก็ได้สิหนึ่งสอง

หนึ่งสองสาม